ตามกันต่อกับการที่มีชาวบ้านเขาไปเจอถังขยะใบหนึ่ง
ถูกทิ้งไว้ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี

สุดท้ายกลายเป็นว่าไปเจอศพผู้หญิงถูกฆ่า
ยัดถังเอาไว้มัดมือมัดเท้าขึ้นอืด
แล้วข้างลักษณะเหมือนมีการทำของสะกดวิญญาณซะด้วย
มีกิ่งไม้มาวางมีก้อนเหมือนกับก้อนอิดปูนซีเมน
ใช่แล้วในถังก็เอาปุ๋ยเอาอะไรใส่เข้าไป
เหมือนจะให้ศพมันย่อยสลายอะไรแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม
คดีนี้ตำรวจสพเดิมบางนางบวชรับแจ้งห้าทุ่ม
ของวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คือชาวบ้านเขาไปเจอคือชาวบ้านเขาจะไปหาปลาในพื้นที่
เขาไปเอ๊ะทำไมมันมีถังขยะมาถูกทิ้งเอาไว้
แล้วกลิ่นเน่าเหม็นออกมานะแถวชายเขาชะโอยครับ
พื้นที่หมู่สิบตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
ถังพลาสติกอันนี้มองเผินมันเหมือนถังขยะขนาดสองร้อยลิตร
แต่ว่าด้านในไปเจอศพของผู้หญิงถูกฆ่าและยัดเข้าไว้ในถัง
ยังไม่ทราบชื่อยังไม่ทราบอายุมีเชือกผูกที่คอ
จนไปถึงเท้าเลยรั้งเอาไว้ให้ตัวงอเพื่อให้ยัดใส่ถังได้
แล้วก็ใช้ผ้าห่มมัดร่างอีกทีหนึ่งแล้วเอาเชือกฟางสีขาว
ห่ออีกทีหนึ่งนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบนายทีสัจวงรัฐนะฮะคือไปร่วมตรวจสอบศพของผู้เสียชีวิต
คาดว่าน่าจะเป็นฆ่าแล้วฆ่าจากที่อื่นห่อศพแล้วมาทิ้งเอาไว้ที่นี่
เพราะไปเจอรอยของล้อรถกระบะห่างจากจุดที่พบถังประมาณสักสองวาได้
แล้วมีร่องรอยพื้นดินคล้ายกับการลากถังมา
การก่อเหตุครั้งนี้น่าจะมีคนร่วมก่อเหตุไม่ต่ำกว่าสองคน
เพราะการที่จะยกเนี่ยมันต้องใช้คนยกเนี่ยหลายคนนะครับ
จากนี้ในส่วนของถังตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุใกล้เคียง
พบว่าไอ้ถังเนี่ยลักษณะมันมีความคล้ายกันใกล้กันกับในเขตเทศบาลตำบลเดิมบางนางบวช
ห่างจากจุดเกิดเหตุราวประมาณสักสามกิโลเนี่ย
เป็นถังขยะที่ในชุมชนเขาใช้กัน
แล้วถังที่บรรจุศพมาคล้ายกับถังขยะที่ในพื้นที่เขาใช้กันอยู่

ก็ไม่รู้ว่าถังนี้โดนเอามาจากในพื้นที่ตรงนี้หรือว่าพื้นที่อื่น
แล้วมันก็มีเรื่องของเกี่ยวกับการสะกดวิญญาณเรื่องของความเชื่อด้วย
เพราะว่าเขาบอกว่าตรงใกล้ถังที่มีศพยัดอยู่ข้างในเนี่ย
ไปเจอกิ่งไม้คุณผู้ชมเห็นไหมคะที่เราวงแดง
คือกิ่งไม้เหมือนกับชี้ไปชี้ไปที่ถัง
แล้วก็มีพวกแบบว่าก้อนปูนซีเมนที่มันแตกเอาอยู่ตรงนั้น
คือเขาบอกว่านี่มันคือความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการสะกดวิญญาณ

ทีนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบศพ
คาดว่าเป็นผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบปี

ผมยาวนะฮะลักษณะของศพเนี่ยเขาแต่งกายสวมเสื้อยืดสีเทา
สวมชุดชั้นในอันนี้น่าสงสัยทำไมไม่สวมชุดชั้นใน
นุ่งกางเกงหูรูดขาสั้นลายสก๊อต
มียางรัดผมที่ข้อมือด้านซ้าย
แล้วศพถูกห่อด้วยผ้าห่มสองชั้น
คาดว่าเอาไว้ซับน้ำเหลืองของศพป้องกันกลิ่นออกมา
แล้วก็น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าถึงเจ็ดวัน
แต่แต่เบื้องต้นนะตอนนี้ยังไม่ได้มีการบรรยายงานแจ้ง

หรือเป็นคนนอกพื้นที่ถูกฆาตกรรมแล้วก็เอาศพมาทิ้งเอาไว้
ค่ะแต่ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องนี้คุณทัศนัยกล้องวงจรปิด

ตำรวจชุดสืบเนี่ยนะคะเขาได้เบาะแสจากชาวบ้าน

อยู่ตรงข้ามกับพงหญ้าที่เจอเป็นศพอยู่ในถังเนี่ยนะคะ ครับ
คือแม่ค้าเขาให้ข้อมูลแบบนี้เขาบอกว่าเห็นนะ
เป็นรถกระบะสีบอลเงินกระบะคันนี้เป็นกระบะต้องสงสัย
เพราะว่าอะไรท้ายกระบะน่ะมันมีถังเป็นถังสีน้ำเงินแบบนี้
บรรทุกมาอยู่ท้ายกระบะแล้วดูสิคุณผู้ชม
ขับเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่แบบที่ร้าง
แล้วอยู่ใกล้กับจุดที่พบถังเลย
ทีนี้พอมีภาพจากกล้องวงจรปิดอันนี้แล้วเนี่ยนะคะ
นักข่าวของเราก็ไปตรวจสอบที่ร้านอาหาร
อยู่ไม่ไกลจากจุดที่พบศพตรงนี้หรอกนะคะ
ไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิดคือบันทึกได้ช่วงเช้าของวันที่เจ็ดกุมภา
มีรถคันหนึ่งเนี่ยขับเข้ามาในพงหญ้าจุดตรงนี้นี่แหละค่ะ

ตำรวจเขาบอกว่าเขาเห็นหลักฐานชุดนี้แล้ว
เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวต้องขยายผลดูนะ

ต้องขยายผลไปในกล้องวงจรปิดจุดอื่น
แล้วต้องดูด้วยว่ามันเป็นรถกระบะน่ะคันเดียวกันหรือเปล่า
ครับแต่ว่าห่วงเวลามันเป็นห่วงเวลาที่ศพนั้นเสียชีวิตนะ

แล้วการตรวจสอบศพล่าสุดคาดว่าเสียชีวิตมาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน
ซึ่งห่วงเวลามันสอดคล้องกันตามภาพที่ปรากฏ
ทีนี้เนี่ยพยานก็ให้บ่อแสยืนยันนะครับว่า
เห็นกระบะคันนั้นจริงกระบะสีบรอนนี่แหละ
บรรทุกถังขยะสีฟ้าท้ายกระบะมา
ลักษณะคือกับไอ้ถังขยะมันมันขวางอยู่นะฮะ
ก็เลยเห็นแล้วเขาก็ขับเข้าไปในพื้นที่นั้นจริง
สิ่งที่ทำให้เห็นคือก็เห็นถังขยะอยู่ท้ายกระบะ

นะใช่นอนขวางอยู่ท้ายกระบะ

พอรถคันนั้นขับวนไปวนมามันผิดสังเกต
คือถ้าเกิดเป็นคนขับรถผ่านไปก็คงจะผ่านไปใช่ไหม
แต่เขาเอ๊ะทำไมขับวนไปวนมาในพื้นที่ลกล้างตรงนี้

เนี่ยขับออกมาช่วงสายใช่ไหม

ทีนี้ต้องถามนะว่าตอนที่ขับออกมา
ตอนที่ขับเข้าไปแล้วหายไปหลายชั่วโมงแล้วออกมาเนี่ย
ออกมาถังอยู่ท้ายกระบะหรือเปล่าเห็นไหม

ซึ่งเป็นคนที่เห็นกระบะคันนี้หน่อยครับ

มานั่งดูเวลาอยู่รถมันเลี้ยวเข้าไป
แล้วก็มีถังถังสีน้ำเงินนอนไป
แล้วก็ไปจอดมุมนู้นเราก็เอ๊ะเข้าไปทำอะไร

ดูอยู่แล้วก็เลี้ยวเรามาจอดตรงต้นไม้ตายต้นนั้นน่ะต้นใหญ่นะ
เราก็ไม่ได้เอกใจอะไรแล้วก็มีคนตัดย่าอยู่ตรงนั้น
คนตัดย่าพวกเกี่ยวย่าให้งัวพวกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ดูสิรถคันนี้จะออกกี่โมงก็ออกประมาณ

บอล แคปแคป
นี่ไงคุณคือป้าอ้วนเห็นตอนที่ขับเข้าไป
มีถังฟ้าอยู่แต่ออกมาจำไม่ได้
ว่ามีกระบะว่ามีถังอยู่ท้ายไหม

แล้วมีใครเห็นอีกไหมนอกจากป้าอ้วน
มีแม่ค้าอีกคนนึงขายของอยู่ริมทาง
คือป้าอ้วนเนี่ยเป็นร้านขายอาหารอยู่ฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุใช่ไหม
แต่มีแม่ค้าอีกคนนึงขายของอยู่ริมถนน

พูดตรงกันเห็นกระบะสีบรอนแต่เป็นสี่ประตูนะ
ไม่จำทะเบียนไม่ได้
กระบะคันนั้นมีถังขยะวางอยู่ท้ายกระบะแล้ว

คือบอกว่าขับไปเนี่ยขับเข้าไปที่ชายเขาชะโอยที่วันที่เจ็ดด้วย
ใช่แล้วก็เข้าไปในเขาชะโอในวันที่เจ็ดเนี่ยอันนี้ตรงกัน
หลังจากนั้นพอเข้าไปแล้วก็ไปจอดตรงต้นปามคู่ประมาณสิบนาที
แล้วก็ถอยออกมาจากจุดที่เจอศพ
ซึ่งตรงนั้นตนไม่เห็นพฤติกรรมพฤติการว่าคนที่มากับกระบะทำอะไรบ้าง

กระบะคันนี้ขับออกมาเส้นทางเดิมโดยที่ตอนออกมาไม่มีถังขยะอยู่ท้ายกระบะแล้วครับ
แล้วไม่ได้ลงมาจากรถจากนั้นก็ขับออกไปบนถนนใหญ่
่งหน้าไปทางชายนาฏตอนนี้ตำรวจกำลังเชิญตัวบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ร่วมไปสืบสวนกันทั้งหมดแกะรอยล่าคนร้ายกลุ่มนี้
พร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้ก่อเหตุและหลบหนี
ซึ่งแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้ตอนนี้อยู่ระหว่างการเชื่อมโยงกันว่า
ผู้หญิงที่หายไปในพื้นที่หนองแคร์กับศพของผู้เสียชีวิต

เพื่อประสานติดตามหาญาติต่อไปนะครับ